คุณผู้ชมคะปัญหาเดิมอีกแล้วค่ะ
เป็นเหตุปะทะกันระหว่างวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
กับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่เรียกผ่านแอปพลิเคชัน

เหตุการณ์นี้ทางพี่วินเนี่ยเจ็บกันไปสามคน

รถจักรยานยนต์รับจ้างอะค่ะนาย
นันแก้ววิเชียนอายุสามสิบเจ็ดปีวินเบอร์สามถูกของแข็งตีเข้าที่หัวแล้วก็ที่
หน้าขาด้านซ้าย นายนพดลการสมมุติอายุสามสิบเจ็ดวินเบอร์ยี่สิบห้าถูกตีเข้าไทยทอย
ก็ที่หัวด้วยนะคะ นายมณฑลเลี้ยวเสงอายุสามสิบเจ็ด วินเบอร์สิบห้าถูกตีเขาที่แขนซ้าย
จนปูดบวมค่ะแล้วก็นำอาวุธที่เป็นเหล็กอะค่ะยาวประมาณฟุตหนึ่งไม้เบสบอลยาวประมาณเมตร
หนึ่งที่ทางอีกฝั่งหนึ่งใช้ก่อเหตุแล้วทิ้งเอาไว้
เนี่ยค่ะมาให้นักข่าวดูว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่
อีกฝั่งหนึ่งใช้ก่อเหตุ ในอนันต์คนเจ็บบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนั่งรอรับลูกค้าอยู่นะคะที่
ร้านขายของชำจู่มีชายวัยรุ่นสามคน

มาจอดรอรับลูกค้า

ต่อยมันเอาเหล็กไอ้งัดยางตีก่อนตีก่อนแล้วก็ลุมซัดกันเลยครับเข้ามาสามคน อ่าเป็นโบ๊ทโบ๊ทแก๊ปนะมั้งผมก็ไม่รู้อะมาถึงก็มาหาเรื่องเลย ไม่ไม่ไม่ไม่มาเจาะจงเลยครับ เป็นแก๊ปเหรอ ไม่ใช่มารับลูกค้า
วันนี้นะคะเราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่านางสาวเอก็แล้วกันนะคะ
เธอเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุมีลูกบ้านเรียกใช้บริการคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน
แล้วเขาก็ขี่มาสามคนแล้วไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน
แต่ก็เห็นแหละว่าเหมือนเขามีอาวุธมาด้วย

แต่คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าทำยังไงดี

ปัญหาแย่งลูกค้าเนี่ยมันเคยมี

เอาจริงๆนะก่อนหน้านี้สองฝ่ายก็เคยทะเลาะกันจนเขามีข้อตกลงร่วมกันว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันทางรถจักรยานยนต์ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันมารับลูกค้าได้แต่ขอขยับเข้าไปในซอยอีกหน่อยนึงได้ไหม
อย่ามารับตรงจุดที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างเขาจอดรับลูกค้าอยู่
แต่ปัญหามันก็ไม่จบเนี่ยค่ะมันก็เกิดอีกแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ทางนิติของคอนโดหรือว่าทางตำรวจช่วยแก้ปัญหานะคะกลายเป็นว่าลูกบ้านก็กลัวนอยกันไปหมดเลยไม่กล้าจะเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันกลัวจะเกิดปัญหาค่ะ
โบมาจอดรถแล้วก็เดินน่าจะเดินมาหาวินตรงเนี้ยค่ะ ก็คุยกันคุยกันน่าจะแบบว่า สรุปไม่ได้ข้อสรุปก็เลยแบบมาเลยวินก็แบบพวกก็มาเลยค่ะ ก็ตามคลิปเลยก็คือพี่วินน่ะไม่อยากให้โบมารับที่นี่นั่นแหละค่ะเป็นปัญหาเดียวก็คือเอาตรงๆก็คือแยกลูกค้าแหละลูกค้าเขาก็ไม่โอเคไงก็คือเงินฉันฉันอยากจ่ายให้โบนะอะไรเงี้ยมาหานิติบ้างก็มี
เนี่ยค่ะก็อย่างที่คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าลูกค้าเขาก็บ่นว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าไม่ใช่เหรอที่จะเลือกใช้บริการวินรถจักรยานยนต์รับจ้างหรือรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันแต่พอสองฝั่งมีปัญหากันแบบนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะเราไปถามทางตำรวจให้ค่ะตำรวจสภ.เมืองพัทยาก็ลงพื้นที่ไป ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจบอกว่าตอนนี้มีเพียงฝั่งวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่บาดเจ็บมาแจ้ง

ละมุงก็เลยบอกว่าเอาล่ะทราบเรื่องแล้ว เดี๋ยวจะดำเนินการให้แต่เราก็ยังไม่มั่นใจว่าจะดำเนินการให้ยังไงนะคะก็ทิ้งท้ายเอาไว้แค่สั้นๆแบบนี้เองอะค่ะว่าทราบเรื่องแล้วเดี๋ยวดำเนินการให้ ท่านผู้ชมครับมี